เบรกนี้ค่ะไปดูความสดใสแบบฝุดกันเลยดีกว่านะคะ
สำหรับคุณโบแวนด้าแล้วก็น้องมะลิค่ะ
ไปที่ไหนคุณห้างแตกที่นั่นนะคะ

อยังแข็งแรงเลยเดินไปเดินมา
แล้วก็แจกความสดใสแบบสุดเลยนะคะคุณ

แถมยังบอกให้ฟังด้วยนะว่าน้องมะลิเดี๋ยวนี้โตขึ้นนะ
แล้วก็มีการรักสวยรักงามมากขึ้นด้วย
ผมเนี่ยห้ามตัดเลยนะคะคุณ
ดีขึ้นเริ่มพูดกันรู้เรื่องขึ้น
พูดอะไรไปแล้วเขาก็ทำในสิ่งที่เราพูดได้

เขาก็จะแบบต้องเป็นกระโปรงบานอะไรอย่างนี้
พอใส่เสร็จก็จะมาส่องกระจกแล้วก็จะยิ้มอะไรอย่างเงี้ย

ความแก่นของเขามันก็ยังคงเป็นเขาเหมือนเดิม
แต่ว่าบางอารมณ์อย่างบางทีแบบอยู่บ้านอะไรอย่างนี้
เขาอยากจะแบบใส่คาดผมใส่กระโปรงอะไรอย่างนี้

แล้วเขาก็จะแบบมีอารมณ์สะบัดผมแบบอะไรอย่างนี้
ผมนี่แบบห้ามตัดเด็ดขาด
บางทีแบบเราหันไปแล้วแบบมีแอบแบบส่องกระจกคนเดียว

เขาก็มีมุมของเขาแต่ว่าเขารู้หน้าที่นะ

เป็นพรีเซนเตอร์ยาสะผมไงคุณ
นี่ไงแววซุปตามาแล้วนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องมะลิออกแนวห้าวๆใช่ไหมหลายคนยังเป็นห่วงอยู่เลยว่าเอ๊ะ ตกลงน้องมะลิจะเป็นยังไงหรือ เปล่าตอน โตเนี่ยจะเป็นสาวหรือเป็นห้าวดีค่ะคุณอืมค่ะ คุณ อา